อุบัติเหตุแรกกันก่อนนะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนมสามขี่รถจักรยานยนต์
แต่ว่าประสานงากับรถเก๋งฮะทำให้เสียชีวิตคาที่บนถนนนะครับ
นี่ฮะผู้ปกครองแล้วก็ญาติต่างก็ร้องไห้เสียใจนะครับเพราะว่าเด็กชายวัยแค่สิบห้านะฮะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือเด็กชายพงพลวิเศษสิงห์นะครับอยู่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หมู่ ห้า

อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นนักเรียนมสามของโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับ
เสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพคอหักแขนและขาทั้งสองข้างหักนะครับ
มีเลือดไหลทะลักออกมานองพื้นครับ
ส่วนที่ร่องถนนขาออกโพนทองนะครับพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
สภาพรถก็พังเสียหายซึ่งเป็นรถของน้องนักเรียนชั้นมสามเนี่ยแหละครับ
จอดอยู่กึ่งกลางถนนหันหน้าไปตามเส้นทางขาออกโพนทอง
สภาพด้านหน้าก็พังเสียหายยับเยินเหมือนกันนะครับ
สอบสวนนายทรงชัยวันลานะครับซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งก็ให้การแบบนี้ครับ
บอกว่าได้ขับรถออกมาจากบ้านจะพาลูกพาภรรยาไปเที่ยวงานงิ้วในตลาด
มาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ของเด็กชายวัยสิบห้าเนี่ยนะฮะ
ขับขึ้นแซงรถคันหน้าซึ่งสวนทางข้ามเลนมาอย่างรวดเร็ว
จึงทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งมาชนรถเก่งของเขา
ประสานงานกับรถเก่งของเขาจนเป็นเหตุให้น้องนั้นเสียชีวิตนะครับ